คุณผู้ชมครับลูกชายคนหนึ่งเขาโมโหที่แม่เนี่ยเรียกเขาให้ไปเอารถจักรยานยนต์เข้าไปเก็บไว้ที่บ้านเพราะแม่กลัวว่ารถของลูกจะตากฝนสุดท้ายลูกเนี่ยนะฮะเอามีดไปฟันหัวแม่ตัวเองอายุเจ็ดสิบสองปีบาดเจ็บสาหัสไปเจาะประเด็นพร้อมกันครับ
ออกมา เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โทษแม่แล้วโอเคแล้วมึงต้องเลิก
รู้เรื่องก่อนก่อน เตะที่ด้วยมันคืนนะ รู้เปล่าลูกฮะรู้ไหมไหนบอกที่รู้เปล่าเออลูก

รู้ไหมว่าฟันแม่เกือบตายอะรู้เปล่าลูก
ตำรวจตู้ยามบ้านนิคมอำเภอชะอำจังหวัดเพชรชบุรี
และชาวบ้านช่วยกันจับนายเกอายุ สี่สิบสอง ปีภายในบ้านพัก
หลังใช้มีดฟันที่ศีรษะนางเชื้อนอายุเจ็ดสิบสองปี
แม่แท้บาดเจ็บสาหัส
ช่วงที่ตำรวจจับกลุ่มในเกยังมึนงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เมื่อตำรวจบอกว่าฟันแม่เกือบตายรู้บ้างไหม
เจ้าตัวถึงกับน้ำตาคลอและบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุได้เสพยาบ้าเข้าไปจึงจำอะไรไม่ได้
เหตุนี้เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกวันนี้ขณะเกิดพายุฝนตกหนัก
นางเชื้อนผู้เป็นแม่ให้นายเกเข็นรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่หน้าบ้านไปจอดในบ้าน
เพราะกลัวรถจะโดนฝนสร้างความไม่พอใจให้ลูกชาย
ระหว่างนั้นนายเกหันไปเห็นพี่สาวด้วยความโมโหก็เตะไปหนึ่งครั้ง
ก่อนจะเอามีดฟันหัวแม่แท้จนเลือดอาบ
ก่อนที่นายเกจะทิ้งมีดและวิ่งหลบหนีเข้าป่าหลังบ้าน
เจ้าตัวสารภาพก่อนเกิดเหตุได้เสพยาบ้าเข้าไปจึงจำอะไรไม่ได้
โดยขณะตำรวจบุกจับกุมเจ้าตัวยังมีอาการมึนงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ส่วนอาการบาดเจ็บของนางเชื้อนขณะนี้กลับไปรักษาตัวที่บ้านแล้ว
โดยถูกฟันที่ศีรษะเย็บสามเข็มและถูกฟันที่คางเย็บอีกสามเข็ม
ผู้เป็นแม่บอกว่าไม่คิดว่าจะถูกลูกชายแท้ทำร้ายจนบาดเจ็บขนาดนี้
เพราะที่ผ่านมาลูกชายช่วยทำสวนปลูกผักทำมาหากิน
ไม่เคยมีพฤติกรรมทำร้ายคนในบ้านมาก่อน
แต่ก็เชื่อว่าเป็นเพราะฤทธิ์ยาบ้าทำให้ลูกชายไม่มีสติ
โดยช่วงเช้าที่ผ่านมาเธอได้เดินทางไปที่โรงพัก
หลังปรึกษากับญาติว่าจะขอกำลังตำรวจเข้าไปจับลูกชายไปบำบัด
หลังเขากลับไปที่บ้าน
เช่นเดียวกับพี่สาวของนายเกบอกว่าหลังน้องชายไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
เมื่อหนึ่งถึงสองปีก่อนน้องก็เปลี่ยนไป
แต่ก็ยังช่วยกันทำมาหากิน
ไม่เคยมีพฤติกรรมรุนแรงให้เห็นมาก่อน
ที่ตัดสินใจแจ้งตำรวจให้เข้าช่วยเหลือ
เพราะต้องการให้น้องชายกลัวเมื่อเห็นเจ้าหน้าที่
จะได้ไม่คุ้มคลั่งไปกว่าเดิม
ขนาดนี้ เพราะว่าข้าวต้มมันอยู่แค่นี้เองได้ยินแล้วเพราะฝนช่วงลมแรงเขาใช้ให้มาเก็บรถแต่มันไม่ไม่ไม่เอื้อนไม่อะไร
เขาก็เลยมาเรียกแม่เขาก็เลยมาเรียกพี่สาว
ให้ให้ลุกมาขยิบรถให้หน่อยแค่นั้นแหละ
มันก็เข้าหมอพอดีมันเปิดประตูเข้ามาพอดี
แล้วมันก็ปีเข้ามาทำร้าย

เขาก็พูดแบบนั่นนั่นแหละพูดว่า

เขาก็ช่วยพอเรียกตอนเช้านี้สามโมงนี่

เจ๊เก็บผักไว้อะไรพันเนี้ยไป

ทุกอย่างเก็บผักสายบัวเก็บผักบุ้ง
ขึ้นเขาเก็บผักหวานหาน้องไม้
หน้าไหนก็ไปสะดงสะดาวก็ไป
ขณะนี้นายเกถูกตำรวจสพชะอ
แจ้งข้อหาเสพยาเสพติด
ส่วนกรณีที่เขาก่อเหตุทำร้ายแม่แท้
ที่สุดแล้วผู้เป็นแม่ยืนยันไม่ติดใจเอาความลูกชาย
ก่อนตำรวจเตรียมส่งตัวเข้าสถานบำบัดในวันพรุ่งนี้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน